สัปดาห์นี้พบกับการประชันกันของสองหนุ่มมาด
แค่แมวจิรศักดิ์และเมฆวินัยไกรบุตร
ควงคู่มากับภรรยาสาวแสนสวย
กับเรื่องลับๆของเราชายเหนือชาย

กับภารกิจหวานเสียวและฮากระจาย

ติดตามชมได้ในรายการศึกสุดที่รัก
เสาร์ที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ สี่ทุ่มทางไทยรัฐทีวี